ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ชี้หน้ารถเมย์ทำไม ให้เยอะ

ไม่ใช่จะบอกว่าถูกหวยเหรอ

บอกข่าวดีไปเยอะหลายอันนะฮะ

เขาบอกหนึ่งหนึ่ง สี่เจ็ด เออเนี่ย หนึ่ง สี่เจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ หนึ่ง สี่เจ็ด

ท่านผู้ชมเดี๋ยวดูตรงเราด้วยก็ได้นะอ่านี่ไงมาแล้วนะคะ ค่ะ
รางวัลที่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด ห้า ห้า เก้า มีเห็นไหมมีเลขห้าเลข

แล้วก็เลขหน้าตัวเลขหน้าสามตัวนะฮะ

สองศูนย์ห้าเอออันนี้มีแล้วก็

หมายถึงผมพี่เหรอโดนกินเรียบ

กินอาหารค่ะ เอาอีกแล้วนะดูสิ
ให้รัฐบาลไปกำไรเป็นของรัฐบาลไป
ใช่เราก็แบ่งไปมันก็คงมีบางคนนั่นแหละที่คงจะถูกแล้วก็โชคดีกันไป

อุทยานเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องปุเพสันนิวาส
โอ้โห ตอนนี้นะเราเสนอข่าวไปแล้วว่า
กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเขาจะจัดงานสัมมนาเขาจัดแล้วนะฮะ
ถือเป็นประวัติศาสตร์ของการละครไทยเลยทีเดียว

ขึ้นไป ยี่สิบ แล้วนะคะ ตอนนี้แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ ยี่สิบ นะคะในกรุงเทพนะคะเอ่อ
คือกระแสอเจ้านั้นดังเปรี้ยงปร่างเรตติ้งกระฉูดจนแบบว่า
ดานพังไปแล้วค่ะเพราะทะลุไปแล้ว
จะมีอะไรคะภาคสองเหรอ จะมีภาคสองแต่วันนี้เนี่ยนะคะที่โรงละครเล็ก
เมื่อตอนสายเมื่อวานค่ะโรงเรียนสูงวัฒนธรรมเขาจัดงานเสวนา
ต่อยอดย้อนรอยบุเภสันนิวาสแล้วก็เชิญกรรมการ
เชิญดาราเชิญผู้จัดเชิญผู้เขียนเชิญนักแสดง
แล้วก็ทำนี่เห็นไหมนายประวิทย์ก็ไปด้วย
รวมทั้งผู้พันธุ์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านวรรณคดีและประวัติศาสต

ทำไมมันถึงเกิดกระแสฟีเวอร์ขึ้นมาอย่างนี้
ทำไมคนถึงหันมาสนใจประวัติศาสตร์กันมาก
และเกิดการสืบสาวราวเรื่องกันมากมายนะฮะหา
หาแบบว่าเหตุการณ์นั้นแบบต่อยอดกันมากเลย
แล้วเขาก็ทำนี้ด้วยเอาอาหารที่อยู่ในละครมาให้ชิม

อันนี้เน้นนะคะว่างานสัมมนานะคะไม่ใช่อีเวนต์นะ
โหดูสินี่มันอีเวนต์ชัด
แล้วทำแบล็คดอปแบบนี้นะครับแล้วก็ทำดรอปเป็นฉากพายเรือ
ให้พายเรือกันสนุกสนานทุกคนก็แต่งชุดไทยมานะฮะ
แต่นี่เป็นชุดไทยสมัยรห้ากันซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
ก็นายวีระโรธพจนรัฐรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมบอกว่า
ขอย้ำชื่นชมละครเรื่องบุเภสันนิวาสว่าส่งเสริมความเป็นไทยครบถ้วนทุกประการ

ทางด้านประวัติศาสตร์วิถีชีวิตอาหารภาษาการแต่งกาย

ถ้าใครไม่ดูละครเรื่องนี้จะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องเลยทีเดียว
ในส่วนของกระทรวงก็พร้อมจะสนับสนุน
การผลิตสื่อละครรายการโทรทัศน์และรวมทั้งภาพยนตร์
ที่มีคุณภาพทุกรูปแบบ

จำเลยไปขอไปขอไปขอทุนท่านเลย

เราว่ากระแสแบบนี้จะไปอีกนานเลยนะ

เป็นอย่างนี้ค่ะคุณจันยวีสมปรีดาหรือคุณรอมแพง
ที่คนเอานังสือเขาไปถ่ายลงในเพจเป็นแบบว่าที่ให้อ่านฟรี

ตอนนี้ข้อมูลต่อไปเบื้องต้นเขาจะทำภาคสองแล้ว
ชื่อว่าพรมลิขิตนะฮะแต่จะมีการ
ตอนนี้กำลังตกลงกันว่าจะทำเป็นละครเวทีหรือเปล่าละครทีวีหรือเปล่า
แล้วเขาก็จะเขียนอีกสักพักหนึ่งตอนนี้กำลังหาข้อมูล
จะเป็นรุ่นลูกของอเจ้ากับพี่หมื่น
แล้วก็จะมีเรื่องอันนี้แหละมนต์กฤษณากาลีเป็นตัวเชื่อม

เป็นในช่วงยุคของพระเพศราชาพระเจ้าเสือแล้วก็พระเจ้าอยู่หัวบรมกฏ
ก็ลงมาอีกสามราชการหมายถึงว่าต่อจากสมเด็จพระนารายมหาราชลงมาอย่างนี้นะคะ
ส่วนเรื่องคดีนั้นเธอก็บอกว่าให้เป็นไปตามกฎหมาย
ดีแล้วค่ะคุณลอมแพงอันนี้เชียร์ อืมอืมอืม

คือหนังสือเขาพิมพ์ไม่ทันแล้วก็มันฮิตมากเข้าไปอ่าน
แล้วพอเขาฟ้องก็มีคนเข้าไปว่าเขาใจแคบ

เดี๋ยวนะคะอันนี้เป็นเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาคุณ จ๋า ใช่ ใช่ใช่

อย่างน้อยก็ทำให้เขาทำเพจแล้วก็ไปอ่านแบบเสียตังค์กันหน่อยนะ

น่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของการละครจริง

คนดูคนพูดถึงตลอดจริงค่ะ
เมื่อพุธพฤหัสที่แล้วพี่ที่ผ่านมาเนี่ยพี่ไม่ได้ดูพี่ที่ทำงาน
แต่เช้าขึ้นมาเหมือนดูเลยเพราะขึ้นมาเต็มฟีดทุกอย่าง

ใช่เหมือนดูทั้งเรื่องแล้วอะ

พี่สามารถจะพูดคุยกับใครเหมือนพี่ได้ดูได้มากเลยเนียน

ทีนี้น่าจะทุกวันศุกร์แต่งชุดไทยกันนะ

ชุดไทยแบบนี้ชุดไทยแบบย้อนเลยอะ

ก็ได้ อะไรก็ได้เราจะได้แบบเต็มที่
จริงมันมาตั้งแต่ตั้งแต่งานอุ่นไอรักด้วยนะ

แล้วก็พอประจวบเหมาะกับที่มีละครมาอีกทีนี้
คุณยายคุณน้า รำกันฝุ่นตลบฝุ่น ตลบ เลย ค่ะ สนุก มากชอบชื่น ใจ รำกันเต็มเหนียว ฝุ่นตลบใช้ คำว่าฝุ่น ตลบ เออ นะ หวังว่าเราก็จะได้มีแบบนี้กันไปเรื่อยๆ
มีท่านผู้ชมเป็นเพื่อนคุณผัดไทยนะคะถูกหวยกินจ้า
คือวันนี้หลายคนบอกเลยว่าโดนกันทั้งนั้นเลยค่ะ

เลขที่ไม่ถูกอะไรแบบนั้นเลขไม่ถูก

เดี๋ยวต้องถามลูกชายหน่อย นี่นอกจากอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยนะคะ
ต้องบอกเลยว่าโรคสุนัขบ้าก็มาแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ
กรุงเทพก็พบสุนัขบ้าแค่หกนะไม่ใช่สิบหก
คือคนตกใจอยู่ว่ามันร้อนแล้ว
โรคพิสุนักบ้าก็กำลังจะแบบกำเริบเริ่มมา
อะไรแบบนี้มันอากาศด้วยหลายอย่าง
ทีนี้ทางกรุงเทพมหานครก็เปิดเผยนะคะว่า
จะร่วมกันรณรงค์ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าก็เกิดขึ้นที่
วัดอำภาวาซอยจรรย์สนิทวง๒๒
บอกว่าวันนี้กรุงเทพก็สำนักอนามัยและสำนักงานเขตบางกอกน้อย
ได้นัดประชุมประชาชนที่วัดอำภาวา
หรือว่าบริเวณใกล้เคียงเพื่อที่จะนำสุนัขแล้วก็แมว
มาฉีดวัคซีนป้องกันโรคสุนัขบ้า
ซึ่งสำนักอนามัยก็นำวัคซีนมาบริการจำนวนกว่า หกร้อย โดส
รวมไปถึงให้บริการอย่างนี้เลยทำหมัน
กดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกดกด
นับจำนวนกรุงเทพเริ่มนับจากปีปฏิทิน
คือตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมค่ะ
แต่กรมประสุทธิ์นับตามปีงบประมาณ

ดังนั้นหกตัวเนาะ

ถ้าเกิดใครมีสุนัขของตัวเองนะตอนนี้ก็บางทีก็ตาจะต้องพาไปฉีดวัคซีนกันสักนิดหนึ่งด้วยนะคะ
แต่อยู่ในบ้านอยู่ดีไม่ได้ไปเจอตัวอื่นก็ไม่เป็นใช่ไหม?
ไม่มันมีโอกาส เขาบอกว่าเป็นได้ในตัวของเขาเอง
สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมอะมันสื่อกันได้เขาบอกค้างคงค้างคาวก็เป็นนะไอเลบี

คืออยู่ในบ้านก็คือเชื้ออยู่ในตัว
มันมีโอกาสว่าไม่รู้ว่าเราจะไปเจอตรงไหนถูกต้อง

แต่ตอนนี้จริงเขาก็อยากวิงวอนประชาชน
อย่าเอาน้องหมาหรือน้องแมวที่แบบว่าตัวเองไม่ได้เต็มใจเลี้ยงไปทิ้งไว้ที่วัด
แต่ตอนนี้ไป เอาแมว จรจัดมา เข้าบ้านตัวหนึ่งอะ ตามที่ สาธารณะต่าง
ก็พี่ก็พาเขาไปฉีดวัคซีนไงก็พาเขาไป
พี่ต้องฉีดไหม ใจเย็น

เออแล้วพี่ก็เอาไปฉีดนิดนึงดูแล
มากไอ้เขาใหญ่เนี่ย ขาวชื่อเขาใหญ่โอ้ยพูดแล้วกลับก่อนได้ไหม ไปเอามาจากเขาใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพิ่งจะมา
วันนี้แล้วก็จะกลับเลยเพราะว่าเป็นห่วงแมว ข่าวอะไร
ก็กินอินกับเรื่องนั้นเมื่อกี้อ่านข่าวหวย
ก็หวยกินอ่านข่าวแมวแมวก็จะเป็นบ้าแล้วของตัวเองเป็นแมวอ่านของตัวเองข่าวอะไร ข่าวอะไร
อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย ชาญไขมันชาญ
คุณพี่คะ ห่วงแมวจริงอะเพราะมันไปอยู่รวมกับไอ้สามตัว
พี่ก็กลัวว่าจะพาไปกับสามตัวด้วย

เป็นไรคุณผู้ชมฟังข่าวนี้ก่อนแล้วกันหาเจอแล้ว

เตรียมประกาศนะคะว่าจะให้เลิกใช้ไขมันทราน
มิถุนายนนี้ไขมันทรานคืออะไรคืออะไร ไขมันทราน ไข
แปรรูปเอาอ่านให้ฟังก็แล้วกันนะคะ
เพราะว่าไม่ได้รู้เอง ใช่ค่ะเขาบอกว่ามีความเสี่ยงในการที่จะเป็นสาเหตุให้เกิด สะสมแล้วเป็นเป็น
โรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดได้

เตือนให้ระวังอาหารสามอย่างนะคะคือ
เดี๋ยวเอารายละเอียดก่อนว่าไขมันมาจากอะไร
ที่มีความผิดพลาดทางโครงสร้างทางเคมี
ทำอาหารเป็นอุตสาหกรรมอาหาร ก็เรื่องของ
เรื่องของอาหารก็คือมีการเติมไฮโดรเจน
ลงไปในกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะคะ
เพื่อให้เปลี่ยนสภาพของเหลวที่เป็นของไขมันเนี่ย

หรือมีสภาพเป็นกึ่งแข็งกึ่งเหลว

ซึ่งผลการตรวจสอบปริมาณไขมันทรานส์ในอาหาร
เพราะว่ามีอาหารสามชนิดนะคะ
ก็ได้แก่โดนัททอด

นัททอดนี่พบสามกรัมนะคะ
ต่อหนึ่งหน่วยบริโภคนะคะ

นั่นแหละแล้วก็ของทอด อะไรพวกนี้ด้วย
เวเฟอร์เคลือบช็อกโกแลตตายแล้ว

เลิกกินได้ก็เลิกซะนะคะนะคะ

หัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดนะคะ

สำนักคณะกรรมการอาหารและยา

ได้ร่างนะคะประกาศของกระทรวงสาธารณสุข
กำหนดอาหารที่ห้ามผลิตนำเข้าหรือจำหน่าย
เป็นสาระสำคัญให้เป็นการควบคุมทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยก็คือตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการ
เขาเรียกว่ายื่นให้เป็นกฎหมายที่ถูกต้อง

ถ้าเกิดก็เนี่ยค่ะเขาบอกว่า
ถ้าเกิดว่าผลออกมาบังคับใช้ประมาณเดือนมิถุนาเนี่ย
นับจากมิถุนาไปเนี่ยเขาเรียกว่า
ผู้บริโภคแล้วก็ผู้ประกอบผู้ผลิตนะคะ
ก็ยังพอจะมีเวลาเตรียมตัวไปอีกปีครึ่ง

ผู้ผลิตดิปิดแล้วก็ไปหาอย่างอื่นทำ
ต้องเอาไขมันที่ไม่ใช่ไขมันเลวมาทำ
ไม่เขาบอกว่ามีเวลาเตรียมตัวอีกปีครึ่งคือ

ค่ะก็รีบกินกินเลยนะตอนนี้อะไรแบบนี้
ขอบใจมาก ผัดไทย เออนั่นสิ ขอบใจนะ เออก็เนี่ยเราบอกมีเวลาอีกปีครึ่งเอาแล้วยังไงอะ
กระจายของให้หมดหรอก ไม่หรอกมีเวลาปีครึ่งในการเคลียร์นั่นแหละ เปลี่ยนแปลงในการเปลี่ยนแปลงในการเปลี่ยนแปลง เราควบคุมคนอื่นไม่ได้มาควบ
ตอนนี้มาดูกันนะฮะถึงตายแล้ว เออแต่ว่ามันมีปัญหาจริงเพราะเราเล่นจนมีไมเกรนขึ้น ปิดเบรกช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
กลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อนะคะ
โอ้โหวันดาหยิบแว่นหยิบอะไรเตรียมพอ
ใส่แว่นก่อนแล้วค่ะแต่ว่าพอ
เอาลงแล้วก็ไม่ต้องใส่แล้วเพราะว่าท่องได้แล้ว โอ้โห
โชว์เหนือ ยอดจริงมาเหนือเลยเอ้ามาเรื่องนี้กันก่อน ไปที่สหรัฐอเมริกาบ้างอะนะคะ
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าร้านขายของเล่นเรียกว่าชื่อดังมาก
เราได้ยินกันมานานมากทอยอาร์อัส
ก็มีเครือข่ายรายใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกา
แล้วก็ติดอันดับชื่อเสียงด่งดังไปทั่วโลกเลยนะคะ
เตรียมที่จะปิดร้านค้าทั้ง แปดร้อยแปดสิบห้า แห่งทั่วสหรัฐแล้ว
ซึ่งส่งผลกระทบกับพนักงานที่ทำงาน สามหมื่นสามพัน ตำแหน่งด้วยกัน
หลังพยายามที่จะปรับโครงสร้างนี้มาเป็นหนี้นะคะ
ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราว สองแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อย ล้านบาท

รวมไปถึงผู้ที่จับจ่ายสินค้าแห่ไปใช้บริการบนโลกออนไลน์กันหมด แล้ว นะคะ นั่น ไง
เว็บไซต์ยักษ์ใหญ่อเมซอนและเด็กๆก็เปลี่ยนใจหันไปซื้ออุปกรณ์
เสริมสมาร์ทโฟนมากกว่าของเล่นแล้ว
ส่วนในอังกฤษสาขาที่เหลืออยู่ เจ็ดสิบห้า แห่ง
จะเริ่มปิดร้านภายใน หก สัปดาห์
หลังเจรจาหาผู้ซื้อกิจการรายใหม่ไม่ได้
ส่งผลต่อพนักงาน สามพัน ตำแหน่งด้วยกัน
มันเหมือนกันเหรอเล่นในโทรศัพท์กับของเล่นแบบนี้
คือไม่เหมือนแต่เดี๋ยวนี้คนก็มาเล่นเกมออนไลน์กันเยอะขึ้น
ไม่ใช่หรอกคือน้องที่เกิดมาใหม่อะ

ไม่รู้ว่าความสุขกับการได้เล่นของเล่นเป็นยังไง
เพราะว่าไปรู้สึก เล่นกับโทรศัพท์ไปแล้วอะไรแบบนั้น
ทั้งนี้แหล่งข่าวที่ไม่ขอเปิดเผยตัวตน
ซึ่งเข้าร่วมถกการเจรจาต่อรองแบบส่วนตัว
ก็บอกว่าบรรดาเจ้าหนี้ตัดสินใจแล้วว่า
จะได้เงินชำระหนี้คืนจากทรัพย์สินของลูกหนี้
แทนที่จะหาวิธีให้ธุรกิจมันดำรงอยู่ต่อไปได้นะคะ
ที่ปรึกษาด้านกฎหมายชื่อเฉาในปานามา
ก็มาจากเอกสารลับที่ถูกแฉ
ซุกทรัพย์สินหลบเลี่ยงภาษี
ก็จะปิดกิจการสิ้นเดือนมีนานี้เช่นกัน
เพราะว่าสื่อที่ประโคมโจมตีแล้วเจ้าหน้าที่บางรายก็ไม่ร่วมรับผิดชอบด้วย

เมื่อกี้ที่บอกว่าสาวคนนั้นที่เขาบอกว่าตายไม่ตายนะ

เกิดอาการหลอดเลือดสมองอุดตันเพราะเธอเดินทางโดยรถไฟ
จากบ้านเกิดมณฑลเหอหนานไปยังเมืองกว่างโจ
มณฑลกวางตุ้งโดยไม่พักสายตาเลยรวมเป็นเวลาทั้งสิ้นยี่สิบชั่วโมง

ใช้เวลาเดินทางนานมากแล้วก็เล่นโทรศัพท์ตลอดเวลา
แล้วทีนี้รถไฟนั้นมีคนขึ้นลงแล้วก็เบียดเสียดกันตลอด

แล้วพอถึงเวลาช่วงหนึ่งพอเลยยี่สิบชั่วโมงไปแล้วนะ
เป็นลมหมดสติไป ก็พลเมืองดีช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล อ่า
เจ้าหน้าที่แพทย์ก็เลยสแกนสมองเธอปรากฏว่าพบริ่มเลือดอุดตันหลายจุด
สมองแพทย์จึงต้องผ่าตัดนานสามชั่วโมง

ท่านผู้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญในท่านในแพทย์เหมืองเฮง
ประจำโรงพยาบาลที่มหาวิทยาลัยในกว่างโจบอกว่า
อาการของผู้หญิงคนนี้คือสมองเส้นเลือดในสมองอุดตัน
มีสาเหตุมาจากอยู่ในท่าเดิมเป็นเวลานาน
คือการก้มเล่นโทรศัพท์เนี่ยนะคะ
แล้วก็ขนาดของริ่มเลือดที่อุดตันนั้น

คือบางคนที่เขาริ่มเลือดเขาจะเป็นก้อนใช่ไหม
คราวนี้ยาวเป็นสองเท่าเป็นเซนเลย

ทำให้กดทับเส้นเลือดบริเวณคอซีกซ้าย
ก็เลยมีผลอย่างนี้นะฮะเกิดเป็นอัมพาตเลย
เขาบอกว่ามีนอกจากนี้มีคนไข้วัยรุ่นเป็นแบบนี้มาก

แล้วก็เวลาเล่นก็ให้มั่นใจว่าร่างกายอยู่ในท่าที่สบาย

มีรายงานมาว่าเจ๊คนนี้ที่ไปผ่าตัดสามชั่วโมง
พอฟื้นขึ้นมาหยิบมือถือขึ้นมาเล่นอีก

แต่มันยี่สิบชั่วโมงเยอะไปนะ
คนเล่นไม่รู้ว่านานเกิดกับตัวเองแล้ว

ไลน์ ไอ จี ยูทูป

เล่นได้เป็นแบบหลายชั่วโมงเลย
ผัดเนี่ยนะเล่นตั้งแต่กลับบ้านเนี่ย
อะห้าทุ่มเริ่มเล่นบนที่นอนเนี่ยพี่
รู้สึกตัวอีกทีตีสี่อะ
จริงแล้วสุดท้ายก็โรงพยาบาลเช่นกัน
ไมเกรนค่ะเพราะว่าเส้นเลือด
เกรงคออยู่อย่างนี้ ไม่ง่วงไม่อะไรเลยเหรอ ไม่ง่วงมันมัน
มันมีบางช่วงตาแสบก็มีพักปั๊บแล้วดูต่อก็มี
เขายังมีตาแสบของหนูเนี่ยโทรศัพท์หล่นใส่หน้า

ง่วง ลงไปปั๊บแล้วก็อีกวันหนึ่งเช็ดหน้า

พออีกวันหนึ่งมาทำงานแต่งหน้าเสร็จ
ไม่เขียวแต่มันรู้สึกว่ามันระบมอยู่ตรงโหนก

นะไม่บวมต้องถูกลือไปทำหน้ามาแล้วทำข้างเดียว
ตอนหล่นมันไม่เจ็บไงคะอีกวันหนึ่งมันระบมอยู่ข้างในโทรศัพท์
ฉะนั้นเนี่ย วิธีช่วยตัวเองที่ดีที่สุดคือ ดีนะเดี๋ยวนี้ นั่งเล่นเถอะ
บอกกับตัวเองเลยว่าไม่แตะโทรศัพท์ก่อนนอน

ไม่งั้นพี่จริง มันไหลไปเรื่อยเลย ไม่งั้นมันจะนอนเล่นอยู่อย่างนั้น
เช้าอีกวันหนึ่งทำงานอีกแล้ว
ดูตอนแรกมืดว่าอ๋อพระอาทิตย์มาแล้วก็มี

อันนี้เยอะมากหนูไม่เป็นหนูหลับก่อน
มันเพลินเพราะฉะนั้นต้องเตือนคุณผู้ชมเลยว่า
ถ้าไม่อยากเป็นคือเอาให้เวลาเลย

ได้มันเพลินจริง เออนะเอาเล่นแต่พอดีเล่นแต่พอดี คุณ
มันเพลินจริงเพราะฉะนั้นต้องหยุดตั้งแต่เริ่มคืออย่าเปิด
จริงเอาหยุดแล้วออกไปเดินเล่นดีกว่าคุณผู้ชม

ฟิตรับมหากรรมความเย็น สิบหกถึงยี่สิบห้า มีนาคมนี้
ณ ฮ ห้า ถึง ฮ แปด อิมแพคเมืองทองธานีค่ะ
และการบริการแบบครบวงจรมาเอาใจผู้บริโภคให้ได้
ช็อปสุดคุ้มหนักมากโดยโปรโมชั่นลดกระหน่ำ
ลดราคาสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมรับของสมนาคุณมากมาย
อาทิเช่น อาทิเช่นเยอะมากค่ะ
แล้วก็บอกว่าช็อปครบ ครบต้องครบนะคะ รับฟรี
แล้วก็พิเศษสำหรับสมาชิกโฮมการ์ดแลกรับส่วนลดเพิ่มนะคะลดสูงสุด ยี่สิบ
แล้วยังลดและรับสุดคุ้มจากบัตรเครดิตชั้นนำด้วยค่ะ

ที่จะทำให้ทุกการช็อปของคุณง่ายขึ้นที่บริเวณฮแปดค่ะ

บัตรเครดิตชั้นนำนี่คือชั้นนำไปใช่ไหม?

ฉันนำไปแล้วเขาก็นำมาด้วย

พี่พี่คิดอะไรของพี่เนี่ย อันนี้นะ

ไม่ใช่บัตรเครดิตแกนำไปแล้วใครจะนำไปให้แก

แล้วปรากฏว่าที่บอกว่าช็อปครบเท่านี้ได้บัตรมูลค่า มันเกินหมดเลย
เพราะว่าของเขาเนี่ยคือมันถูกมันถูกแล้วมันดี
ก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดเยอะลดเยอะ ดังนั้นเราก็จะช็อปได้หลายพี่เปลี่ยนไหมเปลี่ยนแอร์เปลี่ยนอะไรมันทุกปี
เลยอย่างเงี้ย พี่ว่าจะเอาลูกชิ้นไปขายนะ โอ้ยแขกเขามาเยอะจริงๆ เกี่ยวอะไรเรา ใช่คนเยอะเพราะว่าเขารถเยอะ

ดังนั้นก็แอปพลิเคชันมีแล้วนะคะ

พี่ลองปล่อยโทรศัพท์ใส่หน้าสักทีเนี่ยหนูว่า

เรื่องมันกำลังสนุกมือแต่แต่งแต่งแต่ง

ช่วงหน้าคุ้นหมื่นโป๊ปช่วงนี้มีข่าวเขาทุกวันจริงนะ

ฉันขอหมื่น
อ้าวมาค่ะ

พี่หมื่นโป๊ปธนวัฒน์นะคะล่าสุดก็เรียกว่าดังจนฉุดไม่อยู่จริง
คนก็เลยไปขุดคุยอดีตของเขาออกมานะคะ
แถมเจออักษรย่อด้วยบอกว่าพี่หมื่นจอมเสี้ยนกินตับกระเทย

วันก่อนเขาก็ออกมาพูดเรื่องประเด็นข่าวอื่นไปแล้ว
รอบนี้ไปเจอพี่หมื่นอีกพี่หมื่นก็ตอบบอกว่า
ที่มีข่าวว่าอักษรย่อพระเอกปกิงกระเทยนั้น

เพราะว่าเราพูดในฐานะคนที่เชื่อว่าเป็นเรา
เพราะว่าพี่หมื่นตอนนี้ก็มีอยู่ไม่กี่คนหรอกมั้ง
มันก็อาจจะถึงเราได้เหมือนกัน

ผมก็แผ่เมตตาให้เขาไปตามก็แล้วกัน

ในข่าวเขาก็ไม่ได้เขียนชื่อผม
ต้องลองเขียนดูให้เป็นชื่อผมนะครับ

บางทีคนสวยเราก็กดไลค์ให้

ยไม่ได้หยอดบ้างมีไหม เขาบอกว่าผู้หญิงสวยๆฟังจะรู้เรื่องไหม

อันนี้เขาบอกว่าเขาก็แค่ไปกดไลค์เฉย

ไม่กลัวคนจะแคปมาโชว์ใช่ไหมเราไม่ได้คิดว่าใครจะคิดยังไง
เราไม่ได้ทำอะไรผิดเรากดไลค์ก็เป็นสิ่งที่ดีไม่เห็นแปลก
เขาเป็นเด็กหนุ่มวัยเจริญพันธุ์ปล่อยเขาเถอะ เขามีสิทธิ์นะ ค่ะพี่
ใช่ไหมคะไม่แล้วตอนนี้มันมีหลายกระแสไง
เอางี้ลองไปฟังบทสัมภาษณ์พี่โป๊ปดีกว่าว่าเขาพูดว่าอะไรบ้าง
คนอาจจะคิดว่าเป็นเราอะไรยังไงก็ได้ก็แล้วแต่เขาแล้วกัน
ผมก็ผมรู้ว่าผมเป็นคนยังไงแล้วก็ทำอะไรอยู่แล้วก็ชอบอะไร
ก็ ก็แค่อยากจะฝากบอกว่าบางทีการที่เขาหาผลประโยชน์จากคนอื่นเนี่ย
มันไม่ดีหรอกมันเป็นบาปนะผมไม่โกรธแล้วกันนะ
ผมก็อโหสิกรรมถ้าคนจะมาเขาคิดถึงผมนะ
พาดพิงถึงผมนะก็ แผ่เมตตามาแล้วครับแผ่เมตตามาแล้วครับ
เมตตาไปแล้วกันในข่าวเขาไม่ได้เขียนชื่อผมอยู่แล้ว
ก็ถ้าเขียนชื่อเป็นชื่อผมเนี่ยก็ต้องลองเขียนต้องลองเขียนดูเป็นชื่อผม
กล้าหรือเปล่าก็ถามว่ากลัวคนคิดไหมก็ไม่ได้กลัวหรือว่าไม่ได้ไม่กลัวนะครับ
เฉยมากเลยเพราะว่าผมชอบผู้หญิง
เอ้าก็บางทีคนสวยเราก็กดไลค์ให้เป็นไรไปล่ะไม่เป็นไรเลย
นี่ไง เออเห็นไหม พี่ป๊อป แมนแมนครับ

หมื่นพี่หมื่นหัวนมดำฉันรักเธอ

พูดอะไรพูดดีนะ

ไม่ได้นะ จริงเหรอ

ไม่พี่พุดเดิ้ลเขาก็มีถ่ายคลิปกัน

ทีนี้เขาก็เล่นกันในคลิปก็จะมีจูจุ๊บอะไรอย่างนี้
บางทีก็เกิดเป็นกระแสดราม่าขึ้นมา
พี่โป๊ปก็เลยบอกว่าอย่าไปคิดอะไรกันเยอะเลย

แต่ตอนนี้คือจริงแฟนคลับเยอะไงคะ

คือพี่พูดจนหนูต้องหันไปดูจอใหญ่
นึกออกไหมคือโหดูอันเล็กไม่เห็นอะไรอย่างนี้

ปั้นจันเห็นตลอด แต่หัวนมเท่าสะดือเลยดูดิ

อย่าบอกว่าหัวนมพี่โป๊ปมาก
พี่ไม่โฟกัสอะไรนี่เขาโฟกัสแผงอก ดีเลยนะ

น้องถ่ายข้ามศรีธัญญาด้วยกันตอนนี้
ไอ้ สีทันดอน

โอ้โหน้องหล่อน่ารักขาวผ่อง
ออร่าแบบอรพันธ์พันทองออกมาเลย

พันพันทองอะหน้าใสแบบน่ารัก
เธอดูดูเทปผู้ชายงานดีทุกคนเลยนะ

ถ้าโทรทัศน์มันฟอร์เวิร์ดได้ที่จะฆ่าผู้หญิงไปให้หมดเลย

อะไรของพวกพี่เนี่ยดูดิ

ถึงโป๊ปก็เมื่อวานก็ไปเจอ

เดี๋ยวพูดถึงโป๊ปแล้วไปเจอบอย

เมื่อวานเจอน้องบอยที่งานก็แผงอกเดี๋ยวนี้ใหญ่เหมือนกัน

สนใจการออกกำลังกายดีแล้วนะคะ อ่า

หมากเอ่ยปากชวนทุกคน
เข้ามาถ่ายรูปด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ใช่ค่ะ คือกลุ่มนี้เมื่อก่อนเนี่ยเขาอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ตั้งแต่ เออ งานช่องสาม ค่ะ

ก็มีเหตุนู่นนั่นนี่ทำให้ต้องพัดพากจากกันไป
นะคะ ช่วงนี้ ค่ะ เขาไม่ได้ เขาแค่ไม่เป็นกลุ่มแล้ว
บอกว่าทำเอาแฟนใจชื้นขึ้นมาทันทีนะคะ
หลังจากที่ได้เห็นภาพของแก๊ง ที่เคยล่มมา

ทุกคน ใช่กลับมาเห็นนะคบกันทุกคนใน
เฟรมนะคะ ใช่ค่ะแปดปีแล้ว อุ้ยแปดปีแล้วเหรอ ตอนนั้นยาย่ายังเรียนมัธยมอยู่เลย
หน้าแหลมตอนนี้เป็นสาวสวย เขาบอกดีนะ
ไม่มีใครแย่งไอ้จ้อยของเรา มีโอ้ยอย่ามาสิ อินสตาแกรมขึ้นวันละแสนวันละแสนไอ้จ้อยอะ ไอ้จ้อยก็คนแย่งเยอะ ชอบไก่ของจ้อย
อะ อ้าวอีนี่ ไก่จ้อยมันอุ้มไก่ตลอด ชอบไก่ อะเดี๋ยวเล่านิดนึงแล้วกัน วันนี้นะคะ เพราะน้องบอยบอกว่าทุกคนเนี่ยคือวันที่งานช่องสามนี่แหละ
ค่ะ ก็บอกว่าเออเนี่ยมุมที่เขาถ่ายเนี่ยเขา
เคยถ่ายกันมาก่อนครบ ใช่ค่ะเขาก็เลย อ๋อเหรอ
แบบว่าอยากให้วันนั้นนะหวนคืนมาอีกหมากก็เลย
ว่างั้นไปชวนทุกคนมาให้ครบเลย

พอมาอยู่รวมกันก็เห็นน้องหมากกับน้องมิ้นเนี่ยแท็กมือกัน

สามคนนี้เขาจะตลกจะสนุกแล้วก็จะเป็นแบบซุกซน อ่า
แล้วก็เอาน้องนายไปรวมกลุ่มด้วย
ปรากฏว่ามีอยู่ช็อตนึงเนี่ยน้องนายเนี่ยเต้นท่าแบบว่าเอวไวมาก
จนพี่หันมาคือจริงแล้วคือการคือการโชว์

คุณบอยคุณเกรทแล้วก็คุณอาเล็กเนี่ยเอ็นดูเลิฟ รักเลิฟน้องนาย

โดยรวมเนี่ยไม่มีอะไรทุกคนรักน้องมากเลยนะคะ
แต่ว่าดูแลผมอย่างดีใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไม่ต้องแบบว่า
ไม่ต้องมีเพจทวงคืนหมายถึงว่าถ้าเป็นเพจตลกก็แล้วไปนะฮะ
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยเขารักกันแล้วก็น่ารักทุกคนรับประกันได้ค่ะ

เหมือนลูกเหมือนหลานเห็นเป็นลูก

ไปไปเอาข่าวนี้ดีกว่าแคมเปญนี้
ใจไม่มีใครเกินนะคะในเวลานี้กับแคมเปญอิชิตัน
รหัสรวยเปรี้ยงที่แจกไม่หยุดฉุดไม่อยู่
จากหน้าร้อนที่มีแคมเปญหลักมอบของรางวัลใหญ่
ว่าส่งรหัสฝาเดียวรับไปเลยรถสี่คัน
รวมมูลค่ากว่า สองจุดหนึ่งห้า ล้านนะฮะ
ล้านหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
คุณพระช่วย สามร้อย เครื่อง จับแจกกันทุกวันพุธ ใช่ สี่หมื่นห้าร้อยนะพี่ถูกต้องถูกต้องเลย
ลดมากนะคะ แล้วก็เขาก็ยังเพิ่มรางวัลเสริมสุดเซอร์ไพรส์นะคะ
ให้เพิ่มความตื่นเต้นเข้าไปอีกนะคะ
ก็จะจับแล้วก็แจกกันทุกวันจันทร์และวันศุกร์นะคะ
ถูกต้องงานนี้จัดหนักไม่แพ้กันเลย ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าแต่ละสัปดาห์เราไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ด้วย

แต่รับรองว่าว้าวทั้งนั้นเลยนะคะ
เพราะว่ามีทั้งของขวัญของรางวัลสายหรูอย่างเช่นทองคำหนักหนึ่งกิโลกรัม
มูลค่ากว่า หนึ่งจุดสาม ล้านบาท
ของรางวัลสุดคูลก็มีค่ะ อย่างเช่นที่แพ็กเกจที่พัก
แล้วก็ตัวเครื่องบินไปชมฟุตบอลโลกมูลค่ากว่า ห้าแสนบาท
ตามด้วยรางวัลสุดฮาก็ยังมีนะจ๊ะ
และอีกมากมายที่เหนือความคาดหมายรวมแล้ว เจ็ดสิบหก รางวัลด้วยกันค่ะ
กิจกรรมมีเยอะเลยนะคะแต่ว่าล่าสุดคุณตันออกมาใบ้

เห็นรถรถ มี มีอะไรวะมีปุ่มเต็มไปหมดเลยวะ สมัยก่อนมันต้อง

อิชิตันนะคะเล่นใหญ่จริงค่ะ
ปีนี้นะคะใครที่ยังไม่ได้ส่งให้รีบส่งนะคะ
ส่งรหัสเข้าไปร่วมสนุกได้เลยนะคะ
ย้ำว่าแจกหนักแจกจริงทุกวันจันทร์

ก็คือสามวันนี้ต้องมีคนใดคนหนึ่งโชคดีนะคะ
จากอิชิตันรหัสรวยเปรี้ยงแน่นอนนะคะ
แต่จะเป็นคุณหรือไม่ต้องติดตาม

รหัสรวยเปรี้ยงฝาเดียวสี่คัน

ดอกจันทร์เจ็ดเก้าเจ็ดดอกจันทร์

หรือว่าในกล่องกลุ่มผลิตภัณฑ์อิชิตัน

แล้วก็โทรออกฟรีทุกเครือข่ายด้วย
จากวันนี้ไปถึงวันที่ เก้า พฤษภาคมปีนี้เลยนะคะที่

ประกาศผู้โชคดีในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกานะคะ

จกจริงด้วย คูโบต้าอยากรู้เป็นไงไปขับได้ที่

เอาไปให้เช่าไถนา

ก็จะเห็นรูปของคุณใหม่ดาวิกา
หั่นผมสั้นเลยทีแรกนึกว่าแบบเฮ้ยคุณใหม่เอ๊หรือว่าใส่วิก
หรืออะไรเปล่านะคะหั่นผมสั้นจริงจังเอา
ดูลุคใหม่ของคุณใหม่ดาวิกาโฮเน่นะคะ เป็นคนสวยมากนะ สวยมีทิฏฐิคือ
หน้าตาของเธอจะบอกว่าตรงไหนไม่สวยไม่มี
เป็นการ ตัดผม สั้นยาวแค่นี้ประบ่าเป็นแบบอุ้ย สวย
แค่ถึงคอเองนิดเดียวจากผมที่ยาวถึงเอวเลย
นอกจากสวยเก๋และได้บุญอีกต่างหากเพราะว่าเธอได้นำผมที่เธอตัดเนี่ย
ไปบริจาคทำวิกผมให้กับผู้ป่วยมะเร็งที่สูญเสียเส้นผมในการรักษาโรค
นี่ไงว้าวคือเธอได้ตัดทั้งภาพแล้วก็ตัดเป็นคลิปด้วย
โอ้โหยาวมากนะเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็ง
เขียนข้อความว่าใหม่อยากบริจาคผมมานานแล้ว

ใหม่ขอขอบพระคุณ L'Oreal Thailand นั่นไง
ที่สนับสนุนการตัดผมและสมทบทุนในการทำวิก
เพื่อบริจาคให้กับผู้ป่วยมะเร็งที่สูญเสียเส้นผมจากการรักษาโรค

เธอจะทำเพื่อสินค้าอะไรแต่ถ้าทำสิ่งนี้ดิฉันชื่นชม
จริงเพราะว่าไว้ผมมานานมากนะ ผมยาวขนาดนี้ อันนี้คือแบบอิ่มใจ
เพราะว่าผู้หญิงพอไว้ผมยาวแล้วตัดเนี่ยก็คือก็ต้อง เสียดาย
ใช่เราไว้ยาวมากนะคะอันนี้หลายปี
แล้วคนที่ไว้ผมยาวแล้วตัดเนี่ยคือต้องใจให้จริง

ยาวแล้วตัดทีเดียวด้วยไงคะอันนี้เขาจะได้เอาผมไปใช้

ขอให้ น้องใหม่เจริญ นะน้องใหม่นะเอออะ อนุโมทนากับน้องใหม่

ตายแล้วเป็นสะพ้ายบ้านนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วขำตายเลย

ปาวลีเผยที่มาแท้ปมที่หาว่านางเบี้ยวงาน
กับข่าวดีเรื่องลูกป่ากิ๊ก

ก็มีคนหาว่านางเนี่ยเบี้ยวงานนะคะ

ที่จริงแล้วเนี่ยเขาติดต่อมาทางแกรมมี่นะคะ
ซึ่งก็ไม่เกี่ยวอะไรกับหนูเลย
แต่ที่เกี่ยวก็เพราะว่าเขาเนี่ยทำหน้าบัตรเป็นรูปของเรา
บอกว่าให้จะไปเล่นคอนเสิร์ต
จะไปเล่นวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

งานนี้เขายกเลิกไปแล้ว
ไปแล้ว แล้วก็บอกว่าอาจจะไปจัดอีกทีก็คือวันที่
แต่ก็ไม่มีการติดต่อไม่มีการทำสัญญาอะไรทั้งนั้น
ปรากฏว่าพอถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ว่ายกเลิกมีงาน ที่ว่ายกเลิก
มีหน้าเธออยู่ที่บัตร มีหน้า
แล้วก็คนก็เสียตังค่าบัตรแล้ว
ก็นี่ค่ะเขาบอกว่าเข้าใจผิดว่าเธอเป็นคนเบี้ยวงาน

นางก็เสียไงเพราะว่าอ๋องานนี้ล่มเพราะน้องเหรอ
น้องก็บอกว่าไม่ใช่หนู
ไว้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะคะ
เพื่อเป็นการไม่ให้เข้าใจผิดกัน

โปสเตอร์เลยนะพิมพ์โปสเตอร์นี้มันเร็วอะนะ

มีงานนี้ด้วยเหรอไม่เคยรู้เรื่องเลยจริง
ติดก่อนเคยโดนบ้างไหม ใช่อัปเดตเรื่องหัวใจหน่อยนะคะเขาบอกว่าคบกันมาเจ็ดปีแล้ว
กลัวอาถรรพ์เลขเจ็ดไหมน้องบอกว่า กลัวตอนถามนี่แหละค่ะ
ไม่มีอะไรนะคะแต่ว่าผู้ใหญ่เริ่มคุยกันเองแล้ว
ก็คงจะเป็นมีโครงการมีหมายกำหนดการถ้าเขาแต่งเราไปกันนะ
เขายังไม่ได้ชวนเราเลยพี่นี่อยู่ดีก็แบบนะดูซิอยู่ดีก็จะไป
เอาเวลาหมดซะ แล้ว รถเมย์ว่าจะ เสนอสักข่าวนึง ไม่ เป็นไรไม่เป็นไร ช่วงหน้า เฮ้ย หมดซะแล้ววันนี้นะ คะ นั่น สิกำลังจะเล่าต่อเลยดูสิ
วันจันทร์วันจันทร์ค่ะเสาร์อาทิตย์นี้ก็เดินทางไปไหนขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ